ช่วงนี้อยากพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการดีๆ ของกู้ภัยฮุก สามหนึ่ง นะคะ

เครือข่ายจิตอาสานำอาหารไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้อาหารที่ยังทานได้
ไปบริจาคให้กับคนยากไร้ในภาคอีสาน

โครงการนี้เขาชื่อว่ากินได้ไม่ทิ้งกันคือไม่ทิ้งอาหารที่ยังพอรับประทานได้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำกันเลยค่ะ
ข้าวสารผักสดและผลไม้มากมายเหล่านี้ถูกส่งต่อมายังสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งบ้านเมตตาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เป็นการกู้ชีพอาหารแทนการนำไปทลายทิ้ง จากการจำหน่ายไม่หมดตามโครงการกินได้ไม่ทิ้งกัน
มีมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งนครราชศรีมาหรือฮุกสามหนึ่งเป็นแม่งาน
โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน
ที่นำอาหารจำหน่ายไม่หมดในแต่ละวันที่ยังมีคุณภาพ
รับประทานได้กว่าสี่สิบกิโลกรัม
ไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ตามสถานสงเคราะห์และมูลนิธิต่าง
เพื่อนำไปประกอบอาหารอย่างมีคุณภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการ
โครงการกินได้ไม่ทิ้งกัน ก็คือการนำอาหารที่สามารถทานได้
มามอบให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
การคัดแยกอาหารที่สามารถทานได้และทำประโยชน์ได้นะคะ
มอบให้กับมูลนิธิของฮุกสามหนึ่งนะคะ แล้วก็นำส่งต่อที่หมู่บ้านเมตตา
ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่เทสโก้โลตัสมีโครงการดีๆอย่างนี้
กินได้ไม่ทิ้งกันมอบให้กับกลุ่มคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
สำหรับสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งบ้านเมตตาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
มีผู้ยากไร้จำนวนกว่า สี่ร้อย คน ในแต่ละสัปดาห์จะได้รับบริจาคผักสดผลไม้
เพื่อประกอบอาหารสัปดาห์ละสองครั้งรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
นอกจากนี้ผักผลไม้บางส่วนที่รับประทานไม่ได้แล้วก็สามารถนำไปทำน้ำหมัก

ทำให้คุณภาพชีวิตทำให้อาหารให้มีครบห้าหมู่มากขึ้นอีก
ด้านจิตอาสาจากฮุกสามหนึ่งกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้
แม้จะดูเป็นสิ่งเล็กแต่ก็ได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่เมื่อเห็นแววตาของผู้ยากไร้ที่ได้รับอาหารค่ะ
เราก็ภูมิใจว่าเอออย่างน้อยเขาเป็นภาคเอกชน แต่เขายังเล็งเห็นว่า เขาสามารถช่วยเหลือสังคมได้ยังไง
เขาก็ออกมาคุยกันแล้วก็ได้มาช่วยเหลือคนที่เขาไม่มี หนทาง
นำสิ่งของเนี่ยเพื่อคืนสู่สังคม เพื่อมอบให้ว่า สิ่งที่เขาทำมันเกิดประโยชน์สูงสุด
ไม่ใช่ว่าจะค้าขายเอาแค่กำไร
เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเฟืองเฟืองการทำงานของโครงการนี้ เราก็ยังจะ ทำโครงการนี้ตลอดไป
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากภาคธุรกิจที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดปริมาณขยะอาหารเท่านั้นที่สำคัญ
ยังช่วยกู้ชีพอาหารจากอาหารที่ต้องถูกทิ้งกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในการประกอบอาหาร
เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้ทุกชีวิตในรั้วบ้านแห่งนี้ได้อิ่มท้องด้วยรอยยิ้ม
เรียกว่าสุขทั้งผู้ให้ผู้รับเลยล่ะค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงาน